หนึ่งเคสนะคะเรื่องนี้เศร้าเหมือนกันเกิดที่ร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นหญิงตั้งคันนะคะอายุสามสิบสองปีท้องได้หกเดือน
โควิดแล้วก็อาการหนักเข้าขั้นโคม่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
คุณหมอตัดสินใจผ่าคลอดเด็กก่อนกำหนดตอนนี้เด็กอาการโคม่าส่วนคนเป็นแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมานั่งรอนะคะเป็นกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดค่ะ
จุดทูปขอขมาเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายศพหญิงผ่าคลอดวัยสามสิบสองปีคนนี้นะคะ
แล้วก็นำไปเผาที่วัดบุรพาพิรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่หกสิงหาคมที่ผ่านมา
คือผู้หญิงคนนี้ท้องลูกคนแรกด้วยนะหกเดือนแล้วติดโควิด
เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมกับสามีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองค่ะ
อย่างน้อยรักษาชีวิตเอาไว้ให้ได้ทั้งสองคนเด็กเนี่ยออกมาก่อนกำหนดน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ
ต้องเข้าตู้อบตอนนี้อาการยังโคม่า
ส่วนพอผ่าเด็กออกมาได้สักพักนึงเนี่ย

ตอนนี้ทีมแพทย์ก็ตั้งใจว่าจะดูแลเด็กน้อยวัยหกเดือนนี้

เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยรอดชีวิตอยู่ได้นะคะ